วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คณะกรรมการสถานศึกษาและคณะครูโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา ได้นำหลักฐานชิ้นสำคัญร้องเรียนต่อผู้สื่อข่าว หลังสุดทนกับพฤติกรรมอื้อ
เฉาของผู้อำนวยการวัย ห้าสิบเอ็ด ปี ที่เพิ่งย้ายมารับตำแหน่งได้เพียง สาม เดือน แอบคบชู้กับเด็กนักเรียนม สอง เป็นข่าวฉาวโฉ่ดังไปทั่วประเทศ
ผอ.เฉาชู้สาวม.สอง
ปีก่อนที่เหตุการณ์ทั้งหมดจะเกิดขึ้น

นักเรียนชั้นม สอง ได้คบหากับสามีใหม่ เพื่อแสวงหาความมั่นคงให้กับครอบครัว
แต่กลับสร้างความคับใจให้เด็กหญิงเอผู้เป็นลูกสาว
เธอไม่อยากอยู่กับพ่อเลี้ยงจึงหนีออกจากบ้านไปอยู่กับเด็กชายบี
นักเรียนชั้นม สาม ซึ่งเป็นแฟนหนุ่มของตนเอง
ทางบ้านเด็กชายบีก็ต้อนรับเด็กหญิงเออย่างอบอุ่น
ราวกับลูกสะใภ้จริงๆ ทั้งสองรักกันดี ช่วยที่บ้านทำงาน ไปโรงเรียนด้วยกัน
ทั้งแม่ของเด็กหญิงเอเมื่อรู้ข่าวก็ตัดสินใจยกลูกสาวตน
ให้แม่ของเด็กชายบีไปเป็นลูกบุญธรรม
ซึ่งทั้งสองครอบครัวต่างก็เห็นดีเห็นงามด้วยกัน
จนกระทั่งเดือนตุลาคม สอง
นายณฐาภพบุญทองโทได้ย้ายมาเป็นผอ.โรงเรียนที่เด็กหญิง เอ และเด็กชาย บี เรียนอยู่
หลังจากย้ายมาไม่นาน นายณฐาภพก็ได้เริ่มมีการติดต่อพูดคุยกับเด็กหญิงเอ
ทั้งสองมีความสัมพันธ์สนิทสนมกันขึ้นเรื่อยๆ
จนมีสัมพันธ์ลึกซึ้งถึงขั้นไปหลับนอนในรีสอร์ทด้วยกัน
ตั้งแต่นั้นมาเด็กชายบีก็เริ่มรู้สึกว่าเด็กหญิง เอ มีพฤติกรรมเปลี่ยนไป
พูดคุยกันน้อยลง และเริ่มไม่ยอมให้ดูโทรศัพท์มือถือ
กระทั่งเด็กชายบีจับได้จากแชทไลน์ของเด็กหญิง เอ มีข้อความที่แสดงออกชัดเจนว่าเด็กหญิง เอ และนายณฐาภพพูดคุยสานสัมพันธ์กันหวานแหววราวกับคนรักกัน
ทำให้เด็กชาย บี ทนคบกับเด็กหญิง เอ เป็นแฟนต่อไปไม่ไหว
เด็กหญิง เอ เมื่อถูกจับได้ก็เก็บข้าวของย้ายออกจากบ้านเด็กชาย บี กลับไปอยู่บ้านตัวเอง
แต่หลักฐานชิ้นนี้ก็ร้ายแรงขนาดที่แม่ของฝ่ายเด็กชายรับไม่ได้กับพฤติกรรมของผอ.จึงเข้าแจ้งความโดยมีหลักฐานชิ้นนี้
จากนั้นก็เกิดการส่งต่อภาพหลุดนี้จนถึงผู้สื่อข่าวจนกลายเป็นข่าวใหญ่ลงหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐติดกันเป็นอาทิตย์
ทันทีที่เป็นข่าวเจ้าหน้าที่ตำรวจก็พยายามติดต่อนายณฐาภพเพื่อมาสอบปากคำแต่ก็ติดต่อไม่ได้โดยทางโรงเรียนให้การว่านายณฐาภพไม่ได้มาโรงเรียนเลย
แถมยังปิดโทรศัพท์มือถือแต่ได้มีการแจ้งขอลาป่วยไว้โดยมีใบรับรองแพทย์ระบุว่าปอดอักเสบเป็นหลักฐาน
วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตำรวจได้ทำการสอบปากคำเพื่อนนักเรียนของเด็กหญิง เอ และครูรวม หก ปาก ได้ข้อสรุปไปในทิศทางที่ตรงกับข่าวที่เกิดขึ้น
และเมื่อเกิดข่าวขึ้นก็ได้มีการแจ้งความเพิ่มเติมจากเด็กหญิงอีกคนในโรงเรียนเดียวกันที่เคยถูกผอ.คนนี้กระทำอนาจารแบบเดียวกันด้วย
แม้ตอนนี้ทิศทางจะเป็นไปตามที่ข่าวถูกเผยแพร่ออกมา
ต่างก็กีดกันไม่ให้ความร่วมมือกับตำรวจและสื่อ
ทั้งยังปฏิเสธข่าวที่เกิดขึ้นในสังคมว่าไม่เป็นความจริง

คนที่เป็นข่าวไม่ใช่ตัวเอง
และตอนนี้ลูกสาวสภาพจิตใจย่ำแย่ไม่ได้ไปโรงเรียน
ยังไม่พร้อมพูดคุยกับใคร
ดูในข่าวนี่ก็อ้าวภาพในข่าวนี่ก็
มันเป็นไปได้ยังไงแม่ก็ยังคิดอยู่เนี่ย
มันหลุดออกไปได้ยังไงมันก็พูดอยู่ได้แม่หนู

มันก็พูดอยู่นะไม่จริงไม่ใช่ความจริง
มันยืนยันเลยว่าไม่ใช่ รูปนี่ก็ไม่ใช่หนู
วันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สอง
ตำรวจได้ออกหมายเรียกตัวนายณฐาภพ
ให้มารับทราบข้อกล่าวหาภายในหนึ่งสัปดาห์
ไม่เช่นนั้นจะออกหมายจับ
วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม
นายณฐาภพได้เดินทางมาที่สภ.บัวใหญ่
ตามหมายเรียกเพื่อรับทราบข้อกล่าวหา
ซึ่งเบื้องต้นทางผอ.ณฐาภพ
ได้รับทราบข้อกล่าวหาแต่ให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
เนื่องจากยังไม่สามารถหาหลักฐานมัดตัวที่ชัดเจนได้
จนกระทั่งวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สอง
ตำรวจได้ส่งชุดสืบสวนไปสอบปากคำเด็กหญิงเอ

โดยที่ครั้งนี้เด็กหญิงเอมีสภาพจิตใจที่ดีขึ้นแล้ว

เด็กและแม่กลับคำให้การก่อนหน้านี้
โดยระบุว่าถูกผอ.กระทำชำเราจริง
ลูกสาวถูกพาตัวไปกระทำชำเราในรีสอร์ทต่างๆหลายครั้ง
และเริ่มมีสัมพันธ์กันนานกว่า ห้า เดือน
จนเกิดแชทไลน์ฉาวหลุดในโลกโซเชียลกลายเป็นข่าวโด่งดัง
ระหว่างการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
นายณฐาภพก็ถูกคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรง
จากทางศึกษาธิการจังหวัด สั่งพักราชการ งดจ่ายเงินเดือน
และถูกพิจารณาถอดถอนใบประกอบวิชาชีพทันที
การสืบสวนข้อเท็จจริงนะครับก็ได้ไปดำเนินการเรียบร้อยแล้วปรากฏว่าคดีนี้มีมูลศึกษาธิการจังหวัดแต่งตั้งกรรมการสอบสวนวินัยอย่างร้ายแรงแก่ผอ.ท่านนี้คงจะให้พักราชการไว้ก่อนเพื่อที่จะดำเนินการสอบสวนจนแล้วเสร็จครับท่านครับ วันที่ เจ็ด กุม

ไปรับฟังข้อกล่าวหาอีกครั้งพร้อมทนายมีอัตราโทษจำคุกสิบปีสี่เดือน
นายณฐาภพจนมุมกับพยานและหลักฐานทั้งหมด
จึงยอมรับสารภาพแต่โดยดี ได้ลดโทษให้กึ่งหนึ่ง
เหลือจำคุก ห้า ปี สอง เดือน โดยไม่รอการลงโทษ
และถูกนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดทันทีเป็นเวลา สิบสอง วัน
ก่อนที่จะให้ประกันตัวออกไปด้วยวงเงิน สองแสน บาท
หลังได้รับการประกันตัว นายณฐาภพก็ฉวยโอกาสนี้
หลบหนีออกจากจังหวัดนครราชสีมาไปอย่างไร้ร่องรอย
ภายหลังศาลฎีกาจึงต้องอ่านคำพิพากษาลับหลัง
รวมโทษสองคดีที่นายณฐาภพก่อไว้กับเด็กหญิงทั้งสองคน
ตัดสินออกมาแล้วเบ็ดเสร็จโทษจำคุกทั้งสิ้น
ห้าสิบเอ็ด ปี สอง เดือน พร้อมกับออกหมายจับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนใช้เวลาติดตามหลายปี
จนกระทั่งวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
เจ้าหน้าที่ชุดจับกุมสืบทราบว่าผู้ต้องหาได้หลบหนีมากบดาน
และประกอบอาชีพขายของอยู่ที่ริมชายหาดชลาทัศน์
จังหวัดสงขลาจึงนำกำลังติดตามจับกุมตัว
กลับไปรับโทษได้สำเร็จในที่สุด
ความรักเป็นเรื่องธรรมชาติแม้จะเคยมีนิยามว่า
ความรักมักไม่เลือกเวลาเกิด แต่ก็ควรต้องเลือกสถานที่เกิดบ้าง
โรงเรียนควรเป็นสถานที่ที่มอบแสงสว่างในอนาคตให้แก่เด็กๆ
ไม่ใช่ที่ที่เด็กควรได้รับความหม่นหมองทางจิตใจแบบเหตุการณ์นี้